จากเหตุที่ไฟไหม้สำเพ็งวันนี้มีการสืบสาวราวเรื่องกันล่ะ
ท่านผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยท่านบอกว่า
หม้อแปลงไฟฟ้าเอาไว้ก่อนนะว่าใช่สาเหตุไหมนะครับ
แต่พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้

ขณะที่สภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับตรวจสอบพบว่า
ข้างในเนี่ยนะครับ เสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณวรพร
ตรงนี้ต้องทุบครับ ตรงนี้ต้องทุบครับคุณผู้ชม ค่ะ
เจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ
เข้าตรวจสอบอาคารพาณิชย์ที่ย่านสำเพ็งที่ถูกไฟไหม้นะฮะ
หลังจากประเมินแล้วว่าโครงสร้างของอาคารสามารถให้เจ้าหน้าที่สำนักโยธา
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไป ตรวจสอบเก็บหลักฐานในอาคารได้
และจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าภายในอาคารเสียหายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้องที่หนึ่งเข้าไปเสียหายห้องที่สองนะครับ
เพราะว่าผนังของอาคารเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ผนังของอาคารที่เป็นอิดก่อเสริมโครงเหล็กเนี่ย
คือเหล็กพอมันเจอความร้อนครับมันเสียรูปหมดอะ
มันคดมันงอมันโป่งนะฮะ
ทำให้พื้นเนี่ยมันแอ่นตัวครับแล้วก็โก่งงอบิดตัวลามไปถึงนู่นชั้นบนนู่นชั้นสามนะครับ
ความร้อนของไฟมันยังแผ่ไปถึงผนังด้านหลังจนอาคารบิดตัวครับ
ส่วนห้องที่สามที่อยู่ใกล้กับหม้อแปลงเนี่ยเสียหายไม่มากเพราะอะไร
คือตรงนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างของคอนกรีตเสริมเหล็กครับ
ห้องที่จะเจอความร้อนมากที่สุดคือห้องหมายเลขสองถ้านับจากหนึ่งสองมาเนี่ย
ห้องสองเนี่ยเจอความร้อนด้านหลังมากในขณะเดียวกันก็ส่งผลไปห้องที่
ห้องแรกด้านซ้ายนั่นห้องนั้นก็หนักเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพของโครงสร้างที่เห็นอยู่เนี่ยมันชำรุดมาก
เราเดินเข้าไปต้องระวังอิดที่จะเสียรูปแล้วมันจะล่วงใส่ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นพื้นเนี่ยหลายตัวที่เราเดินขึ้นไปชั้นสามแล้วเราเห็นว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
สำนักการโยธาของกทมระบุว่าโครงสร้างอาคารไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
ต้องลื้อทิ้ง โดยต้องค้ำยันกันฝ้ากันผนังอาคาร
ไม่ให้มันซุดตัวนะ ขณะนี้เนี่ยประกาศห้ามบุคคลเข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด
แล้วขอให้อยู่ห่างจากอาคารเท่าที่จะทำได้ด้วย นางสาวอาทิตยาโชคกิจมนัชชัย
ท่านผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ระบุว่า จากเหตุไฟไหม้ครั้งนี้
มีอาคารพาณิชย์เสียหายไม่ต่ำกว่าสี่คูหาครับมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านบาท
หลังจากนี้ต้องเร่งสำรวจจุดเสี่ยงสายไฟเก่าหม้อแปลงเก่าแล้วรีบซ่อมแซมทันที
ขณะที่นายวิราชเฉลยสัตว์นะครับท่านเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
ยังไม่ยืนยันว่าสาเหตุมาจากหม้อแปลงนะแต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร
นะครับที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาหม้อแปลงมันระเบิดนะคุณผู้ชมครับ
มันจะตัดอัตโนมัติ ไฟจะตัดอัตโนมัติเลยท่านบอกว่าเดี๋ยวจะดูว่าไอ้ส่วนนี้มันทำงานสมบูรณ์หรือเปล่า อืม
ส่วนหม้อแปลงลูกที่เกิดเหตุได้ใช้งานมานาน ยี่สิบ ปีแล้วครับ และเพิ่งจะตรวจสภาพกันไปเมื่อกลางปีที่แล้ว
เบื้องต้นกฟนขอยอมรับในความผิดพลาดเอาไว้ก่อน และแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต
และจะเร่งช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนส่วนประชาชนที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับ
ถ้าเห็นว่ามันเป็นความบกพร่องของกฟนเนี่ยนะครับท่านบอกว่าก็เป็นไปตามกฎหมายฮะ
แล้วนะครับแต่ถึงแม้ว่าเรื่องของการ เรื่องของการ พิสูจน์อะไรยังไม่ยังไม่เสร็จสิ้นก็ต้องต้องรอผลอันนั้นก็ต้องว่ากันไปนะ
แต่ส่วนมาตรการที่เราจะไปรับผิดชอบนี่เราก็มีของเราเรามีมาตรการอยู่
หม้อแปลงประเภทนี้โดยประมาณนะอายุประมาณยี่สิบ
อายุที่เคยใช้กันใช้โดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ปี
แต่ว่าหม้อแปลงลูกนี้ใช้งานมาประมาณยี่สิบปี
แล้วเราก็มีการบำรุงรักษามีแผนประจำปี
มีการกรองน้ำมันตามมาตรฐานนะครับ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
ครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านเปิดเผยบอกว่า
คาดว่าเป็นจุดต้นเพลิงไปตรวจสอบแล้ว
และอยู่ระหว่างรอผลสอบครับ
ขณะที่มีการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ไปแล้วห้าคนนะครับ
นอกจากนี้จะเชิญเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาให้ปากคำ
หลังจากมีชาวบ้านให้ข้อมูลแล้วมีคลิปด้วย

ที่มันมีควันออกมากลุ่นออกจากหม้อแปลง
ตั้งแต่ตอนก่อนเกิดเหตุนะครับ
ให้ปากคำค่ะเพราะว่าเขารายงานบอกว่า
ก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาดูมาดูแล้วก็กลับออกไป

ถ้าป้องกันเหตุตั้งแต่ตอนนี้ได้ไฟมันไม่ไหม้ใหญ่ขนาดนี้ครับ
คุณผู้ชมฮะ ค่ะเนี่ยค่ะความเสียหาย
อย่างที่บอกเบื้องต้นก็ประมาณสามสิบล้านนะคะ
แต่ประเมินค่าไม่ได้ก็คือชีวิตที่สูญเสีย
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตในกองเพลิงสองศพด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเป็นพนักงานของร้านที่ถูกเพลิงไหม้นะคะ
แล้ววันนี้ทางครอบครัวก็มารับศพของทั้งสองท่าน

ญาติและครอบครัวค่ะของนางสาวจิรพัฒน์สุ่มมาศอายุห้าสิบสองปี
คุณจีรพัฒน์นี่เป็นพนักงานแคชเชียร์
แล้วเสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้สำเพ็งนี่แหละค่ะ
ญาติมารับศพนะคะที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาจุดทูบสวดเรียกดวงวิญญาณขึ้นรถนะคะ
พี่สาวของคุณจิราพัฒน์คุณอโนวันบอกว่า
น้องสาวทำงานเป็นแคชเชียร์ที่ร้านนี้มา สามสิบ ปีแล้วค่ะ
วันก่อนเกิดเหตุเธอบอกเหมือนมีลางเลย
ตาเธอกระตุกตลอดเวลานะคะ
เหมือนเป็นลางสังหรณ์จากการจากไปของน้องสาว
วันนี้มารับศพน้องไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดอ่างแก้วเขตภาษีเจริญกรุงเทพค่ะ
ขณะที่ อีกรายหนึ่งนะคะนางเนียงนบอายุยี่สิบเก้าปี
คุณเนียงนี่เป็นภรรยาของนายเพชรเดือม
เป็นชาวกัมพูชาอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้เป็นพนักงานยกของค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
วันนี้ภรรยามารับศพสามีก็เล่าให้ทีมข่าวฟังทั้งน้ำตา
บอกเมื่อวานเนี่ยสามีมาทำงานแทนเพื่อนค่ะ
คุณเนียงบอกว่าอาจจะเป็นช่วงถึงคาวเคราะห์ของชีวิตนะคะ
ก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าครอบครัวตอนนี้ขาดเสาหลัก
เธอต้องเลี้ยงลูกแปดขวบเพียงคนเดียว
ถึงแม้จะรู้ว่าสามีจากไปแล้วแต่เธอบอก
เนี่ยยังโทรศัพท์หาสามีทั้งวันทั้งคืน
หวังให้เกิดปฏิหารค่ะ
นอนก็โทรแต่ก็เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ รอฟังเสียงเขาเพื่อเขาจะกลับมาอย่างนี้ค่ะ

ค่ะคือครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะ
วันนี้ครอบครัวของคุณจิราพัฒน์ก็ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปเชิญดวงวิญญาณซึ่ง ก็เป็นด้วยเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ร้องไห้ไปเรียกชื่อผู้ตายไปบอกพี่มารับกลับบ้านแล้วนะเนี่ย
ค่ะ มันมีอันแบบผมมีอันเดียวยังไม่ต้องถามผมอะไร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
วันนี้คุยกับผู้สื่อข่าวบอกทั้งสองคนนี้ขยันมากค่ะเป็นคนที่เอาใจใส่เรื่องงานตลอดแล้วก็รู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้คุยกับญาติของผู้ตายแล้วทางร้านเนี่ย จะช่วยอย่างเต็มที่ค่ะ ร้านเองก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฮะ ครับ ใช่ครับมันจะได้ไกล่เกลี่ยกันได้ว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงถ้าเราเขารับผิดชอบในส่วนที่